สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวั
เฟซบุ๊คเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะพร้อมกับบรรยายข้อความว่า
เป็นเวลาที่รวดเร็วที่ก้าวเข้าสู่วัยสามสิบปี
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือเสียใจ

การที่ได้อยู่กับสิ่งที่เรารักกับคนที่เรารัก

มีแม่มีพี่น้องมีภรรยาและลูก
เขาถือว่าได้ทำตามความฝันอันสูงสุดในชีวิตแล้วค่ะ
ในขณะที่ภรรยาแสนดีคนนี้แพทย์นับประพาค่ะ

วยพรว่าอย่างนี้สุขสรรค์วันเกิดค่ะสามี
พร้อมกับคำโวยพรอีกมากมายจากเหล่าฟอลลอเวอร์นะคะ
ส่วนเจ้าของวันเกิดเนี่ยก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กอีกครั้ง
พร้อมกับขอขอบคุณทุกคำอวยพร
จากทุกคนที่มอบให้เขาในวันคล้ายวันเกิดปีที่สามสิบนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งไปเช็คมาในอินสตราแกรมของคุณเบ้นนะคะ
ก็มีการอัพภาพเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะใบเสี่ยงเซียมซี อ่าก็ มีคำทำนายเขียนไว้ประมาณว่าให้หมั่นไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็ภัยร้ายๆต่างๆเนี่ยจะหายออกไปแล้วส่วนเรื่องบ้านเรื่องเรือนเนี่ยจะสงบดี อา ใช่
ก็ไม่รู้จะเป็นจริงตามคำที่เขาทำนายมาได้หรือเปล่า

บอกว่าคู่นี้นี่อุปสรรคเยอะเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม